ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีเจ้าของที่ดินปวดหัวเลยคุณนัทพงศ์ค่ะ
เจ้าของที่ดินเป็นสวนมะม่วงอยู่ริมถนนปรากฏว่ามีพระเนี่ยไปปักกรดอยู่
แล้วเอามีดวิ่งไล่เจ้าของค่ะบอกที่ดินตรงนี้เป็นของเขาเอง
โอ้โหกว่าจะนิมนต์ออกนอกพื้นที่ที่เป็นที่ดินตรงนี้ได้เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ
ครับปาดอันนั้นนี่ครับผมผมเป็นทหารเนี่ยครับผม คนสั่งให้ย่างอยู่นี่ บอกผมจะขึ้นอายุ
ไหนคุณกระเต็นว่าเป็นพระเมื่อกี้ผมได้ยินว่าท่านบอกท่านเป็นทหารด้วย
คือก็ยังสับสนนะคะยังพูดคุยไม่รู้เรื่องนะคะ
ส่วนหนึ่งก็ทำให้คนที่เข้าไปก็สับสนเหมือนกัน
เพราะให้การยังดูวกวน

เดี๋ยวเป็นพระเดี๋ยวเป็นทหารเดี๋ยวเป็นพระเดี๋ยวเป็นทหารนะคะเนี่ยค่ะ
เขาก็เข้าไปในพื้นที่นี้นะคะ
คือตอนเข้าไปก็ยังโวยวายขู่ทำร้ายด้วย
นี่รองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงกับแอดมินเพจบ้านดุงก็ไปตรวจสอบนะคะ
จะเห็นว่าตรงนี้เป็นสวนมะม่วงเป็นที่ดินของนายประจักษ์ยังให้ผลนะคะ
อยู่ริมถนนสายอำเภอบ้านดุงบ้านโพนสูงที่อุดรธานี
แล้วก็เนี่ยค่ะเจอสภาพแบบนี้นะคะ
แล้วพอไปทักก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเป็นทหารเดี๋ยวเป็นพระ
แล้วทำท่าเหมือนจะยกมีดขึ้นมาป้องกันตัวก็ยังต้องพูดคุยกันนะคะ
รอบเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหม้อต้มบะหมี่สำเร็จรูปมีกองไฟมีเสือมีเต็นท์สำหรับนอนพักเนี่ยค่ะ
อยู่รอบรอบตัวนะคะเจ้าของที่ดินเนี่ยมาขอร้องให้พระออกไปจากจุดนี้
แต่ไปขอร้องก็ยิ่งทำให้พระไม่พอใจนะคะบอกว่าไม่ไปเดี๋ยวจะไปเองเนี่ย
เจอกับสภาพแบบนี้ค่ะออกแนวดื้อครับครับ
แล้วไปอยู่วัดไปไหมเดี๋ยวทางนี้พาไปอยู่ โอ้ยย่างไป
ถ้าไปอยู่วัด อยู่นี่หกสิบกว่าปีแล้วพอออกไปคนย่างนี้เดียวนี่ก็ได้ ตอนนี้นะ อยากง่ายจากตรงนี้ เออง่ายหมดแรงก็ได้อันนี้
ก็เกลี้ยกล่อมกันพักใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายยอมค่ะ
พระคำฝางยอมเก็บสัมภาระออกจากจุดนี้ไป
แต่เจ้าหน้าที่ก็จะพาขึ้นรถตู้ไปส่งนะ
ไม่ยอมไปจะเดินไปเองนะคะจะไปอยู่ป่าไม่อยู่วัดด้วย
นะคะสุดท้ายเขาต้องใช้วิธีขู่ถ้าไม่ขึ้น
จะอุ้มขึ้นรถนะคะก็ยอมขึ้นรถไปด้วย
แต่โดยดีนะคะก็นำพระมาส่งที่ป่าน้องกล่ำ
เป็นป่าขนาดใหญ่แถวบ้านวังพระองค์
พระคำฝางก็บอกดีใจมากเดี๋ยวจะปักกรดอยู่ที่นี่แหละ
ป่านี้แหละนะคะจับไม้จับมือเจ้าหน้าที่ที่พามาส่งค่ะ
คือเรื่องนี้พอไปคุยกับญาติพี่น้องของพระคำฝางเนี่ยนะคะ
ก็ไม่สบายใจที่เห็นแบบเหมือนมีไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะ
ก็เสียใจที่ท่านทำแบบนี้แต่เขาก็บอกว่าก่อนบวชเป็นพระ
ก็ยังเคยเป็นยังเป็นพระดีอยู่เลยก่อนหน้านี้เป็นรองเจ้าอาวาส
แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปนะคะ
อยากจะให้พาไปรักษาเพราะว่าพี่น้องทุกคนก็เป็นห่วงค่ะ